เกมนี้มีความสำคัญต่อทั้งสองทีมโดยเฉพาะเรื่องของการเข้ารอบโดยเฉพาะของอินโดนีเซียนะครับ
เพราะว่าสองนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่ สอง พบกับอินโดนีเซียนะครับที่จะเป็นเกมนัดที่ สาม ของพวกเขา
เกมนี้ทีมชาติไทยจะพบกับได้พบกับข่าวร้ายนะครับเมื่อจะต้องขาดโมเนลทอมเบียปราการหลังตัวเก่งที่ถอนตัวออกไปจากอาการบาดเจ็บ
และไม่สามารถลงสนามได้จนจบทัวร์นาเมนต์ซึ่งทีมไทยจะไม่สามารถเรียกผู้เล่นเสริมได้ก่อนที่การแข่งขันรอบแรกจะจบลงตามกฎการแข่งขัน
อย่างไรก็ตามจะเป็นโอกาสที่พรรษาหิมวิบูลย์นะครับกลับมาลงสนามอีกครั้งจับคู่กับเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว
ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับคงต้องรอดูความเหมาะสมอีกครั้งว่ารายวัชจะยึดผู้เล่นจากชุดถล่มติมอร์เลสเต้ เจ็ดต่อศูนย์ หรือไม่นะครับ
ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของไทยนะครับตามการคาดการณ์ของสื่อมวลชนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
ผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินครับกองหลังจากซ้ายไปขวาก็มีกรกฎวิริยะอุดมสิริเฉลิมพงษ์เกิดแก้วพันษาเหมวิบูลย์และฟิลิปโรเลอร์ครับ
กลางรับนะครับ ธนบุญเกษารัตน์กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ส่วนแนวรุกก็มีดุลุนศรียันเกมสารวัตรเดชมิตรและมงคลทศไกรโดยมีอดิศักดิ์ไกรสอนเป็นหน้าเป้านะครับทำหกประตูจากเกมแรกที่ชนะติมอร์ เจ็ดศูนย์
ส่วนอินโดนีเซียเกมนี้คาดว่าจะขนผู้เล่นชุดหลักจากเกมที่ชนะติมอร์เลสเต้สามต่อหนึ่งนะครับนำโดยเบโตคอนซาเวสแข้งลูกครึ่งบราซิลอินโดที่เพิ่งยิงประตูในเกมกับติมอร์รวมถึงสเตฟานโนลิลิพาลีกองกลางที่เกิดในเนเธอร์แลนด์ ส่วนผลงานเกมเยือนของอินโดนีเซียก่อนหน้านี้นะครับบุกไปแพ้สิงคโปร์ศูนย์ต่อหนึ่งนับว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางสำหรับรองแชมป์เก่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจก็คือการแข่งขันฟุตบอลชายในรายการชิงแชมป์อาเซียนทั้งชุด สิบหก ปี สิบเก้า
ปีรวมทั้งฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับแทบจะไม่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้เลย
ในชุด สิบหก ปี สิบเก้า รวมทั้งฟุตซอลมีเพียงฟุตบอล สิบเก้า ปีชายนะครับ
ที่ไทยเอาชนะอินโดนีเซียได้ สองต่อหนึ่ง เท่านั้น ส่วนที่เหลือไม่สามารถเอาชนะในเวลาได้ครับ
ขณะเดียวกันสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ยืนยันที่จะให้ตั๋วในโคต้าทีมเยือนกับทีมชาติอินโดนีเซียเพียง สองพันหกร้อย ใบตามโคต้า
แม้ว่าทางสมาคมอินโดนีเซียนะครับจะร้องขอมาเป็นจำนวน ห้าพัน ใบก็ตาม
โดยทางสมคมฟุตบอลไทยได้ขอให้ทางอินโดนีเซียนำตัวที่ได้ตามโคต้าจำหน่ายให้หมดก่อน
และถ้ามีความต้องการเพิ่มจะดำเนินการให้อีกครั้งที่หน้าสนาม
แต่ที่สำคัญมาจากการที่แฟนบอลของอินโดนีเซียต่อต้านสมาคมฟุตบอลของพวกเขานะครับ
ด้วยการไม่เข้าชมเกมที่ทีมชาติอินโดนีเซียแข่งขันกับติมอลเลสเต้
เนื่องจากไม่พอใจที่สมาคมไม่ยอมหยุดการแข่งขันลีกในประเทศให้กับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในปีนี้ครับ